แต่เหตุการณ์นี้เจ็บหนักเลยแล้วมันคล้ายกัน
เหตุการณ์ที่ชนบุรีมีรถบรรทุกหกล้อนะคะ

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาแต่ขี่มาค่อนข้างเร็ว
แล้วก็พุ่งชนไปเต็มกลางรถบรรทุกหกล้อเลย
แต่รถบรรทุกคนขับเขาบอกว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะกลับรถ

แต่รถจักรยานยนต์ขี่มาเร็วหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะคะแล้วคุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยใครผิดใครถูกยังไง
นี่นะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้คือเจ็บหนักนี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้คือรถจักรยานยนต์เจ็บหนัก
แต่คนขับรถบรรทุกหกล้อก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ

รถบรรทุกคันนี้เขาก็บรรทุกน้ำขวดมาเต็มรถเลย

ทางกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
กู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรีก็มาตรวจสอบค่ะ
หน้าร้านไก่หุบบอน
พื้นที่หมู่หกตำบลดอนหัวล่อ
คนเจ็บชื่อว่านายเกียรติศักดิ์อายุยี่สิบ

สภาพคือก็อยู่ข้างรถจักรยานยนต์
หน้านี่ถลอกแขนขาหักผิดรูปนะคะ
อาการทางกระดูกเนี่ยหนักเลยค่ะ
กู้ภัยบอกว่าค่อนข้างจะสาหัสนะคะ

แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ทีนี้ทางฝั่งคนขับรถบรรทุกหกล้อ

ก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเขาขับรถมาส่งของ
กำลังจะขับข้ามฟากถนน

แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยวิ่งแซงซ้ายมา
เป็นการแซงซ้ายรถเก๋งที่ชะลออยู่ด้านหน้า

ทางตำรวจก็ต้องเรียกตัวคนขับรถบรรทุก
ไปสอบสวนที่สพดหัวล่อ

เชิญสองฝ่ายมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างชัด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนอย่างไร